เอาข่าวต่อไปคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร
เมื่อวานนี้วันชื่นคืนศุกร์นะ
คู่เลยทีเดียวที่ประกาศสละโสดนะ

พระนางละครพื้นบ้านคุณอ้อมกับคุณพระสินนะคะแล้วก็พี่นงธนงศักดิ์
ไปถึงคุณนุ๊กสุธิดากับแฟนหนุ่มชาวมาเลด้วยค่ะ
โอ้โหหวานมากคุณนุ๊ก

คุณนุ๊กสุธิดาเข้าพิธีวิวากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องชาวมาเลเซียค่ะ
คุณมูฮัมหมัดฮากีมบินอาซาฮานะคะ

ที่รัฐปาลิสประเทศมาเลเซียค่ะ
มีครอบครัวลูกชายทั้งสองคนของนุ๊ก
รวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างคุณโก้ธีรศักดิ

แล้วก็คุณเป๊บนพสิทธิ์และแขกจากเมืองไทยราวห้าสิบคนค่ะ
เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี

หนุ่มฮาคิมเขาจะย้ายมาใช้ชีวิตกับคุณนกที่เมืองไทยนี้แหละค่ะ